ดูเรื่องราวสุดน่าทึ่งกันต่อที่จังหวัดพยาว
เขาบอกว่าพระธาตุแห่งนี้ในจังหวัดพยาวเนี่ย

เออเป็นเรื่องแปลกเป็นเรื่องที่น่าทึ่งเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหม

คุณผู้ ชมครับที่เห็นมาสักครู่ลองเอาทีวี กลับหัว ดูนะครับ โดยโดยการใช้

เป็นเรื่องราวสุดทึ่งที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ
เพราะว่าที่เห็นเมื่อสักครู่มันคือเงาพระธาตุกลับหัว
ที่วัดป่าศักดิ์คำตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
หลังจากก่อนหน้านี้เคยสร้างความฮือฮามาแล้วครั้งหนึ่ง
ทางวัดเขามีการปรับปรุงสร้างที่เข้าดูชมพระธาตุกลับหัวใหม่
ให้มันสะดวกสบายแล้วก็ใหญ่กว้างขวางกว่าเดิมนั่นแหละค่ะ
ด้านพระครูภัยศาลพนารักษ์เจ้าอาวาสวัดป่าศักดิ์คำนะคะท่านก็บอกว่า
ที่ผ่านมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทางวัดเนี่ยได้รับนักเรียนหญิงคนหนึ่งเข้ามาศึกษาธรรมะในวัด
และทางวัดก็จัดที่พักก็คือในกุฏิรับรองไว้อยู่ทางทิศตะวันออก
ใกล้กับองค์พระธาตุเลยเด็กคนนี้เนี่ยนะคะจู่ก็เห็นเงาของพระธาตุ
ส่องลอดฝาประตูห้องหน้ากุฏิเข้ามาภายในกุฏิเห็นเป็นเงาที่กลับหัวแบบเมื่อสักครู่นี้ที่เราให้ดูภาพกันคุณผู้ชม
เป็นภาพที่เหมือนจริงทุกอย่างแต่กลับหัวแล้วก็มาบอกให้ทุกคนทราบมาบอกให้ท่านเจ้าอาวาสได้ทราบด้วยนะคะ
พอลองเอาผ้าขาวม้าผ้าขาวมาขึงไว้ คุณเห็นช่องประตูเล็กแบบนี้ไหม ช่องนี้แหละที่ทำให้เห็นเงาของพระธาตุกลับหัว
ก็เลยเอาผ้าขาวมาขึงไว้ในห้องปิดประตูดูซิว่าเป็นจริงหรือเปล่าปรากฏว่าองค์พระธาตุเงาที่ส่องลอดเข้ามาเนี่ย
มันกลับหัวจริงคุณผู้ชมก็ทำให้คนที่พบเห็นก็แปลกประหลาดใจอยู่พอสมควรนะคะ
แต่จริงแล้วนะหลักทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่ามันเกิดการหักเหของแสงค่ะ มันก็เลยเกิดเป็นภาพกลับหัวแบบนี้
แต่ที่แปลกเนื่องจากว่าเงาหรือว่าการหักเหของแสงมักจะเกิดกับองค์พระธาตุหรือว่าเจดีที่เก่าแก่โบราณแทบจะทั้งหมดเลย
ชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อกันด้วยนะคะ
สำหรับบรรยากาศทั่วไปในวัดนะคะก็จะมีผู้คนเดินทางมาเพื่อที่จะแวะชมเงาองค์พระธาตุกลับหัวกันอย่างต่อเนื่องเลย
ซึ่งทางวัดก็มีการจัดสถานที่รองรับเอาไว้สำหรับผู้ที่เดินทางมาชมด้วย
ท่ามกลางธรรมชาติของป่าไม้ภายในบริเวณวัดที่ร่มรื่นด้วยนะคะ
จริงก็ถ้าพูดตามหลักวิทยาศาสตร์ก็เป็นไปได้
บอกอย่างนั้นนะ เรื่องของความเชื่อเหมือนกันว่ามันเกิดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
อะไรแบบนี้ยังไงก็ต้องลองไปดูให้เห็นกับตาดูนะ
ต้องว่าจะสวยงามขนาดไหนแล้วกลับหัวจริงมันออกมารูปร่างจะเป็นยังไง